ทางการมาเลเซียนะครับจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยจำนวน ห้า คนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย
นอกจากนี้มาเลเซียยังประกาศเตือนภัยพลเมืองของประเทศด้วย
ว่าหากเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยครับ
ทางการมาเลเซียแนะนำพลเมืองที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มีความตื่นตัว
โดยให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียสามารถติดต่อสถานทูตมาเลเซียในไทยทันที
หากต้องการสอบถามข้อมูลหรือขอความช่วยเหลือนะครับ
พร้อมกับยกระดับการรักษาความปลอดภัยในประเทศ
โดยจับตาพื้นที่ที่มีชาวรัสเซียหรือมีผลประโยชน์ของชาวรัสเซียอยู่เป็นพิเศษครับ
ขณะเดียวกันตำรวจมาเลเซียยังคงควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย ห้า คน
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย
โดยเป็นชาวต่างชาติ สี่ คน และชาวมาเลเซีย หนึ่ง คน
มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี
คาดว่าผู้ต้องสงสัยชาวอินโดนีเซียวัย สามสิบเอ็ด ปีเป็นหัวหน้าขบวนการนะครับ
ทำงานร่วมกันกับผู้ต้องสงสัยชาวมาเลเซียและก็ชาวบังกลาเทศ
ในการหาสมาชิกส่งไปร่วมรบกับกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรีย หรือว่าไอซิส
ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกสองคนเป็นชาวยุโรปและชาวแอฟริกันครับมีประวัติเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเช่นเดียวกัน